แสดงความประสงค์ผมต้องระวังคำพูดมากนะ
แสดงความประสงค์ที่จะลาออก
ตามข้อเรียกร้องให้รับผิดชอบ
ของบิ๊กป้อมในการประชุมนี้

เห็นว่าเป็นการแทรกแชร์จากบุคคลภายนอก

เตะกันเองเถอะเตะแล้วดูกันเองทีมชาติอะ

แต่จุดเริ่มต้นคือมาจากภาพเมื่อสักครู่

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

ว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย

สภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

หลังจากถูกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

เพราะสร้างเรื่องอับอายในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม

ไปไล่ซัดผู้เล่นอินโดนีเซียเขาน่ะ

นี่แหละที่ที่บิ๊กป้อมบอกอับอาย

แล้วก็ไม่ได้แชมป์ซีเกมด้วยซีเกมผมบอกแล้ว

แค่รู้ว่าจะแข่งในไทยมันต้องได้แชมป์แล้ว
แฟนบอลรู้สึกแบบนั้นแล้ว ซึ่งมีแฟนบอล

เมื่อวานนี้โอ้โหไปชู
พี่เขาเขาเป็นแฟนฟุตบอลตัวยงทีมชาติไทยนะพี่คนนี้เนี่ย
ช่วยยืนยันกับแฟนบอลหน่อยประมาณว่า
ฟุตบอลไทยทีมชาติจะไม่ถูกแบน

เพื่อไม่ให้ฟุตบอลทีมชาติไทยสุ่มเสี่ยงที่จะโดนฟีฟ่าแบน
น้าเอ๋มาคนเดียวเลยเหรอนะครับ
และเมื่อพลตำรวจเอกสมยศมาถึง

ทุกคนรู้ดีว่าเกิดอะไรกับฟุตบอลไทย อ่า
ก็ควรจะคุยกันส่วนตัวไหมเหรอนะ

ถ้าจะด่าให้เรียกมาด่าในห้อง

ต่อหน้าที่ประชุมขนาดนั้นทำไมไม่กระซิบกัน

ท่านบอกว่าคุณดูข้างหน้าผมดิ

เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ผมก็มีศักดิ์ศรีนะนะ

เป็นการแทรกแซงล้านเปอร์เซ็นต์นะ

ผมได้พูดไปแล้วว่าจะลาออก
แต่ณวันนี้ ยังไม่ได้ลาออกนะครับ
เพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่า
ท่านเซ็นไม่ได้
เพราะว่าเหตุผลในการลาออก ที่ผมพูดไป
มันเป็นไปตามที่ผมพูด หรือผม กล่าวอ้างหรือไม่
ให้คนไทยที่มีความเป็นธรรมหรือมีจิตใจที่เป็นธรรม
กลับไปดูภาพ กลับไปดูคลิปเสียง ที่เกิดขึ้น
ประชุมเสร็จพลตำรวจเอกสมยศไปไหนอะ
ไม่รู้ไปไหนครับแต่คนนี้ออกมาแทน
ผลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนโคศกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เปิดเผยบอกว่าสภากรรมการได้พิจารณาแล้ว
นะครับหากพลตำรวจเอกสมยศลาออกแล้วเกิดความเสียหายหนักเลยนะ
เดี๋ยวจะถูกฟีฟ่าแบนไม่ให้แข่งขันฟุตบอลรายการนานาชาติที่ฟีฟ่าเขารับเขารองนะเอาเอา เอา อืม
แล้วยังไงอะสภากรรมการบอกให้ดำรงตำแหน่งต่อไปก่อนจนหมดหมดวาระ
หมดวาระวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่จบ
เอาแล้วที่ที่พลเอกประวิทย์ท่านเรียกร้องให้พลตำรวจเอกสมยศลาออกอะ
นะโอ้โห ท่านอำนวยตอบว่าไงรู้ไหม
ไม่ใช่ว่าเป็นนักการเมืองที่กำกับดูแลด้านกีฬาแล้วจะมาบังคับสมาคมนั้นสมาคมนี้ได้นะ
โดยเฉพาะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับลองฟังดูฮะ
ตามที่เป็นข่าวว่าลาออกตามคำสั่ง ซึ่ง
ท่านนายกลาออกวันนี้เนี่ย อนาคตฟุตบอลไทยแล้วผมมองไม่เห็น
หลายคนเริ่มจะเห็นภาพของการมองไม่เห็น
งงดีเหมือนกันนะเห็นภาพของการมองไม่เห็น
ว่าอนาคตมันจะไปไงไม่มีรอยร้าวครับ
แล้วการเมืองในอนาคตก็ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายก หรือคุณรู้

พรุ่งนี้เลือกประธานสภาใครได้ก็ยังไม่รู้
ก็ต้องดูนโยบายรัฐบาลต่อไปครับ

มาฟังพลตำรวจโทอำนวยอีก เออ

คือแหมเมื่อกี้ผมแปลนะผมแปลสิ่งที่พลตำรวจโทอำนวยพูดนะ

ท่านกำลังจะหมดวาระ ให้รัฐบาลใหม่เข้ามาพิจารณามาคิด อืม
ผมแปลมาได้แบบนี้นะไม่รู้คุณผู้ชมแปลได้ยังไง

โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นไงฟุตบอลกีฬาแซ่บไหม เออ เขาแซ่บกัแต่นี่ คือ
เขาเหมือนกัน ระดับหัว มีปัญหามีรอยร้าวกัน ค่ะ อ่า
แต่น่าเป็นห่วงคือวงการฟุตบอลไทยนี่แหละ
ทั้งเรื่องมูลค่าลิขสิทธิ์เอ่ยทั้งเรื่องผลงานเอ่ยเรื่องแฟนบอลอีก
ก็นี่ไงดอมที่เขาเรียกว่าช้างสารรบกันย่าแพรกแหลกลาน